ตามความเคลื่อนไหวกีฬาอื่นที่น่าสนใจในรอบวันกันค่ะ
เริ่มกันที่ทีมวอเล็กบอลสาวทีมชาติไทย
ที่อยู่ในระหว่างการแข่งขันศึกชิงแชมป์โลก สองพันสิบแปด ที่ญี่ปุ่น

โค้ชด่วนดันัยศรีวัชระเมธากุลหัวหน้าผู้ฝึกศร
ก็เลยให้นักตบสาวไทยทำกายภาพ
แล้วก็เดินพักผ่อนเดินเล่นในศูนย์การค้าในเมืองโกเบค่ะ
โดยวันนี้นะคะทีมลูกยางสาวไทยก็มีโปรแกรมที่จะลงแข่งขันนัดที่สามกลุ่ม ซี
พบกับตินูแดกแอนโตรเบโกนะคะเวลาบ่ายสองโมงตรงตามเวลาประเทศไทยค่ะ

ทีมสาวไทยชนะหนึ่งแพ้หนึ่งมีอยู่สามคะแนนด้วยกันค่ะ
ที่ผ่านการคัดเลือกจาก ห้า ภาคทั่วประเทศ
โดยเยาวชนที่ผ่านการคัดเลือกในครั้งนี้นะคะ
และตอนนี้ถ้านับถอยหลังอีกเพียงแค่ห้าวันเท่านั้นนะคะ

ก็สามารถร่วมเชียร์ศรีสะเกดนครหลวงโปรโมชั่น
รวมถึงนักสู้ไทยอีกหลายคนนะคะ
ทั้งริกาอิชิเกะเพชรมรกฏวอสังประภัย
แล้วก็น้องโอไก่ย่างห้าดาววันเสาร์ที่หกตุลาคมนี้
แต่ว่าถ้าไม่สะดวกไปเชียร์ที่ขอบสนาม
เริ่มเข้าสัญญาณถ่ายทอดสดตั้งแต่เวลาสามทุ่มครึ่งเป็นต้นไปค่ะ